สุดท้ายนี้นะคะแท็กซี่พาชิมพลาดไม่ได้เลย

จะพาคุณผู้ชมไปทานข้าวแกงปักใต้ร้อยจังหู้
ร้านนี้เนี่ยธรรมดาหรือว่าไม่ธรรมดาก็ไม่รู้แหละ
แต่รับรองว่าเด็ดแน่นอนจะเป็นที่ไหนยังไง
ไปดูกันเลยในช่วงของแท็กซี่พาชิม
แอนจี้พาชิม

รสชาติก็เด็ด แม่ค้าก็เด็ด

คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ

ไม่ต้องได้ยินพี่วิเศษเนี่ยเขาพูดมาว่า
มีร้านอาหารปักใต้ร้านหนึ่ง
ที่อร่อยเด็ดมากถึงเครื่องมากเผ็ดร้อนจัดจ้านมาก
โอ้ร้านนี้ก็ขวัญใจแท็กซี่อีกเหมือนเดิมเลย นะคะ ค่ะ
นอกจากอาหารใต้นะคะ รสชาติมันจะจัดจ้านแล้วเนี่ย อืม
เจ้าของร้านก็จัดจ้านด้วยค่ะน้อง ใบตองเจ้าของร้านเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้าพบแล้ว รู้แน่เลยว้าว

เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่ะโดยเฉพาะเราเนี่ยเนาะ
ผู้หญิงเนาะเราก็ชอบอาหารรสจัดอยู่แล้วนะคะ
ฉะนั้นอาหารใต้ร้านที่พี่จะพาไปเนี่ย
รับรองได้ถึงใจจริงๆค่ะ

พี่จูลี่คะเส้นทางที่เราจะมุ่งหน้าไป
เราจะไปเส้นไหนที่เร็วดี

แล้วก็มุ่งหน้าขาออกเลี้ยวขวาเข้า

ยิงยาวออกมาเลยพระรามเก้านะคะ
ถึงแยกตัดกับศรีนครินทร์ปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้าย
เจอแยกกรุงเทพกีทานะคะ ก็เลี้ยวซ้ายตรงนั้นเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมร้านสุดคนึงข้าวแกงปักใต้นะคะพี่จูลี่
ยอด นิยม และนี่ก็คือเจ้าของร้านของเรา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวไร

และนี่ก็คือพี่หนึ่งเจ้าของร้านคนสวยสุดจัดจ้าน
ที่ดูแล้วอาจจะเผ็ดกว่ารสชาติอาหารของร้านสุดคนึงข้าวแกงปักใต้

เรียกว่าใครอยากจะทานอาหารใต้แท้ๆ มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวัง
และแล้วใบตองก็ได้เมนูที่จะลองชิมในวันนี้แล้วนะคะ
ของที่ร้านสุดคะนึงข้าวแกงปักใต้รสเด็ด
เมนูนี้ค่ะ
นี่คือเมนูหมูผัดกะปิและแกงขี้เหล็ก

ญาตเรียกแม่หนึ่งนะฝากตัวเป็นลูกเลย

เดี๋ยวให้แม่เนี่ยขายเลยว่าอาหารแม่เนี่ยเด็ดยังไง

เราสั่งกะปิมาจากปากใต้เลยค่ะกะปิ
อันนี้นะคะเป็นกะปิกุ้งล้วนๆที่คุณแม่ทำเอง
ส่วนแกงขี้เหล็กปลาย่าง จุดเด่นของแกงขี้เหล็ก
เราต้องเอามาต้มอีกสองครั้งใส่เกลือหน่อยนึง
แล้วก็เทน้ำเย็นราดลงไปในขี้เหล็กนะคะ

ค่ะ จะได้รสชาติของขี้เหล็กที่ไม่ขม รสกลมกล่อม ค่ะ

หมูผัดกะปิเนี่ยอร่อยมาก

กะปินี่คือจะมีความหอมแล้วก็ไม่เค็มเกิน

ส่วนแกงขี้เหล็กปลาย่าง ไม่ขมจริงๆค่ะคุณผู้ชม
เป็นแกงขี้เหล็กที่รสชาติละมุนมาก
แล้วก็มีกลิ่นกะทิใช่ไหมแม่
กลิ่นกะทิแล้วก็กลิ่นปลาย่างคือหอมมากค่ะ
จัดจ้านถึงเครื่องทุกเมนูเลยนะคะ

ก็มีวันหนึ่งประมาณ สิบห้า อย่างค่ะ

รสชาติใต้แท้ ทุกอย่างก็อร่อยหมดเลย
กินได้หมดไม่ซ้ำกันเลยแต่ละวัน

สองค่ะ ค่ะ ตีสี่ถึงบ่ายสอง ตีสี่แม่ขายใคร
ตีสี่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าแท็กซี่ค่ะ

แม่ค้าสวยคืออันดับหนึ่ง สองคือ อ๋อ

รสชาติของอาหาร จัดแล้วก็ราคาถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ

อร่อย เด็ด เผ็ด จัดจ้าน

ไปลองลิ้มชิมรสกันได้เลยค่ะ
แท็กซี่พาชิม ตัวอะไร

บอกแล้ว
ร่อยจังฮู้ ร่อยจังฮู้ร่อยยันฮู้เลย

ฝีมือการทำข้าวแกงของแม่และที่สำคัญ
ถ้าใครเห็นดอกไม้ของแม่เนี่ยรับรองว่าไปถูกร้านนะคะ
ข้าวแกงสุดขนึงอาหารปากใต้จ้า
ไม่เห็นดอกไม้แสดงว่าไม่ใช่นะ

ที่ไลน์มาพูดคุยกับเราในวันนี้

ก็เที่ยววันหยุดให้มีความสุขแล้วกันนะคะ
เดินทางใช้รถใช้ถนนด้วยความปลอดภัย

พรุ่งนี้ไม่เจอกันนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันวันอังคารเวลาเดิมแปดโมงสี่สิบห้าค่ะตลอดข่าวเช้านี้
ครับผมส่วนช่วงนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป